เจ้าพระคุณ

เฮ้ยทำงี้เดี๋ยวน้องตกใจ

เนี่ย น้องจากเพชร

พี่กุมารทอง

นี่ร้านเราตกอับถึงขนาดต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเหรอ

แต่ว่าเอามาเสริมบารมี
ทำให้จิตใจเราเป็นสุข

เออก็คือ

เอา
เหรอ เออจะเล่าให้ฟังพอดีเลย

แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวป้อนก่อน ดูจะอย่าอย่าป้อนน้อง เดี๋ยวน้อง ผมป้อน ได้ทำไมอะ

มาเรียนครับ มาเล่นเหรออุ้ยทำไมขนลุกไปหมดเลยอะหนู มาเรียน
หนูอยาก หนูอยากเล่นใครอะ โอ้ใครก็ได้ครับสองคน บัวนะจ๊ะ เฮ้ยบัวนะจ๊ะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ โอ้โห อุ้ยทำไมขนลุกไปหมดเลยอะ
ไม่กลัวแล้วเหรอคะ เฮ้ยอยู่ดีๆมีเด็กมาจากไหนอะ

นี่ไง มาให้เห็นกุมารโคง

นี่มาขนาดนี้ท้องแม่โคงแล้ว

กุมารทองต้องเต้นบีบอยฮิปฮอปได้ผมไม่เชื่อหรอก
ทำให้เขาดูเลยจากเพชรลูกรัก
ครับ กับ เพชรครับ รู้จัก เพชรทำให้เขาดู เฮ้ย ทำ

มองไม่ชัด อยากดูอีกรอบ บอลทอง อันนี้ไอ้ท่าปลาลงมาบ้างนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มองไม่ชัดอะดิ ขออีกเที่ยวได้ไหม อ่า

ทำทำทำทำทำโอ้ เป็นไง นี่

โถ่เอ้ยน้ามาดูใกล้ๆ
ไอ้หนูน้ามองไม่เห็น

ทามทามทามทามทาม เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวครับ จุกหมดแล้วครับ อะไรอะ

ท้อง มองไม่เห็นเลยอะ โอ้ย

ไอ้นี่พอเห็นหุ่นดีหน่อยอำใหญ่
รียกมาทำไมเนี่ยน่ากลัว

มายังไงเนี่ยตั้งใจจะมาช่วยพ่อให้ร่ำรวยใช่ไหม
เปล่าครับ จะมาบอกพ่อว่า
ว่าผมอยากกินอะไรอะครับ
อยากกินอะไรบอกได้เลย
เดี๋ยวจะหามาถวายให้ถึงที่

บกัน โอ้ยพวกคุณ
อบเนี่ยหอบ กุมาร หอบไอ้นะ ไอ้หนูเต้นให้น้าก็ดูอีก มองไม่ เห็น มองไม่เห็นอะ

ผมจะกิน เดี๋ยวพ่อพูดถ่วงเวลาให้

โอ้โหพ่อยังกินข้าวกล่องอยู่เลยลูก

เราเลี้ยงเขาเราต้องดูแลเขาให้ดีนะ
เขาให้คุณเรานะกุมารทองอะใช่

ให้คุณมีภาระเพิ่มเติมมาเนี่ย
ทองช็อตด้วย เฮ้ย อ้าว

นะบอลจะไปหาที่ไหน ของนี่เลย
อะไรวะ นี่นี่นี่นี่นี่นี่ ของพี่เขาหยิบ มาให้ อ้าว ไอ้นี่แล้วหยิบ
มาทำไมเนี่ย อ๋ แป้งทอดกรอบนี่ ไง
อันนี้คือครัววังทิพย์

นี่ทั้งหมดถุงเนี่ยห้าร้อยกรัม เอ อ เดี๋ยว กุมาร

เจ้าขา ของพี่ดีกว่านี่คือแป้งทอดผักและผลไม้ ห้าร้อยกรัม นี่ของน้านี่แป้งหอยทอดห้าร้อยกรัมเหมือนกัน ราคาถูกที่สุด อันนี้ถูก เฮ้ย อันอันนี้ถูกกว่าผม
เอานี้ จันเพชรกินอันนี้ จับหักคอหมดเลย โอ้โหหักคอหอบขนาดนี้
ยังมีแรงหักคอแล้วอีก เออ แล้วแป้งอันไหนราคาถูกสุดอะครับ เอ้าบอกลูกไปดิก็นั่นน่ะสิ
เอ้ย แล้วแป้งครัววังทิพย์ทั้งสามชนิดเนี้ยชนิดไหนราคา

โอ้ยกำลังอยากได้เลยอะอยากจะทอดสะพานชุบแป้งทอด

และนี่คือแป้งทอดผักและผลไม้ห้าร้อยกรัมครับ

ฮะและยิ่งคุณเป็นเชฟคุณต้องรู้ว่าราคาเนี่ยไม่แพง

สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่า

ของน้าแป้งหอยทอดห้าร้อยกรัม

ค่ะ อ่านี่ก็ครัววังทิพย์เหมือนกันครับผม
แต่ว่าเป็นแป้งทอดกรอบ ห้าร้อย กรัมเช่นกัน
แต่ว่าราคาจะถูกกว่าเขา

สุดต้องวิเคราะห์กันให้ดีนะคะถ้าจะวิเคราะห์ให้ดีเราก็ต้อง ครับผม
เอาทั้งสามคนเข้าไปเก็บก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราปวดหัวค่ะ ขอบคุณทั้งสามท่านด้วย ค่ะ แต่เราดู รีบๆนะ เออใช่เว้ย อันนี้ถูกอันนี้ถูกอัน นี้ถูก คือทั้งหมดเนี่ยทอดกรอบทั้งหมดแต่ที่มีพิเศษอะคือสองอัน เนี้ย คือทอดผักและผลไม้และอันเนี้ยคือ หอยทอดอันเนี้ยคือทอดธรรมดา คือหอยทอด หอยทอด
ถ้าให้หนูวิเคราะห์อะ หนูก็ว่าอันเนี้ยแม
ทอดผักและผลไม้จากครัววังทิพย์ที่คุณขนมเค้กและคุณอเล็กซิสไม่ได้
เลือกราคาอยู่ที่ สามสิบห้าบาท และแป้งหอยทอดที่คุณคิดว่าแหมมันแพงจังเลยอะที่คุณไม่

ต้องถูกกว่าสามสิบห้าบาท

ใช้สมองอย่างชาญฉลาดเก่งมากค่ะ
แป้งทอดกรอบเป็นราคาที่ถูกที่สุด
ถ้าถูกแบบนี้สาวที่ตัวเล็กของพี่เป๊กคะ
คุณผ่านข้อที่สี่มาได้ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ
เก่งนะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับข้อที่สี่

ที่รักค่ะข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณคะ ข้อต่อไปคำถามก็เหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือก

อะไรฮะ แปรงแต่งหน้า